ดูเรื่องนี้กันต่อไปดูกระถางต้นไม้
กระถางนี้เฮ้ยมันมีดินก้อนกลมขยับไปขยับมาได้อะ

อะไร คุณดูนี่ดินดินดินกระพริบตา

คาคาคาคางคก

มากันที่นี่เลยเขตตำบลจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ผู้ชมสังเกตถ้าเราดูเผินเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะถ้าไม่บอกอะ
เหมือนเป็นดินเนี่ยเหมือนดินก้อนหนึ่งผสมกันอยู่
นะคะ นี่คือดินก้อนกลมๆปุก ค่ะ

คือพอมีคนเอาไม้ไปเขียมันก็กระโดดออกมาแบบนี้
ไปสอบถามผู้รู้หน่อยเขาเล่าให้ฟังว่าคางคกเนี่ยค่ะ
เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่สามารถพลางตัว
กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมเพื่ออะไร
ป้องกันภัย ป้องกันตัวเพื่อหาอาหารด้วยนะคะ แล้วมันยังสามารถเลียนแบบลวดลายบนหัวงูกาบูนได้ อ๋อใช่ ค่ะ
เฮ้ย คือเป็นไงมันเปลี่ยนลายของมัน ได้ คือ ใช่ให้เป็น ลายงูกาบูนแล้วก็สามารถทำเสียงขู่ได้
เขาบอกว่ามันเป็นงูที่มีพิษแล้วก็เขี้ยวยาวที่สุดสามารถกัดคนตายได้
คือเรียนแบบศัตรูของมัน ใช่เพราะว่าคังคกกบอะไรพวกนี้มันศัตรูก็คืองูเนาะ
มันสามารถเรียนแบบให้ตัวเองคล้ายคลึงกับงูเพื่อที่จะป้องกันภัยอันตรายจากตัวเองนะคะ
เป็นเกล็ดความรู้เหมือนกันเนาะจริงจากเรื่องคังคกในกระถาง
มันสามารถต่อยอดเป็นความรู้หลายอย่างว่าเออเราไม่ค่อยได้สังเกตว่า
จริงคางคกเขาสามารถป้องกันและพลางตัวเองจากอันตรายต่างได้
เอามาเล่าสู่กันฟังไม่มีอะไรหรอกอยากให้ดูว่ามันพลางตัวได้แค่นั้นแหละ
เหยียบมันตายทำไงอะ ก็ต้องรู้เอาไว้ว่า คุณทำเหมือนคางคกได้นี่
ผมเคยพลางตัวอยู่ในสตูนี่แหละ
เขียวเลยทำตัวเขียว

แล้วผ้าคลุมอันนั้นอะ

อ่อนปะเนี่ย ไม่มีอะไรเล่นแล้วเหรอคะ?

ก็เป็นหนึ่งในวิธีพลางตัวในสตูดิโอที่เป็นแบบ

อ นึกว่าเป็นแฮรี่พอตเตอร์หรือไง